คุณผู้ชมมาถึงช่วงนี้เราก็ไปเสาะแสวงหาอาหารการกินมาให้คุณผู้ชมแหละนะฮะ
มีอยู่หนึ่งเมนูไปจังหวัดไหนภาคไหนก็ต้องมีให้กิน
ส้มตำเหรอ ของโปรดเลย ถูกต้อง ไปจังหวัดไหนมันต้องมีร้านข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง
คุณผู้ชมแต่ร้านนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์โควิด
จริงแล้วเขาเป็นร้านกลางคืนร้านขายอาหารกลางคืนแต่ว่าพอมีโควิดมันก็ขายไม่ได้เนอะ
เรื่องของสถานบันเทิงเขาก็เปลี่ยนกลางคืนเปิดไม่ได้ก็มาเปลี่ยนเป็นร้านส้มตำตอนกลางวันแทนละกัน
คือเขาก็ปิดกิจการไปตั้งแต่ช่วงเมษายนที่ผ่านมาเพราะว่าก็เป็นเรื่องของโควิด
ร้านสถานบันเทิงตอนกลางคืนมันก็เปิดไม่ได้แหละนะทำให้ตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีรายได้
เขาก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนวิถีของร้านเปลี่ยนพฤติกรรมของคนด้วย
ปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิตด้วย
กลางคืนเปิดไม่ได้เอ้าเราเคยเล่นดนตรีเคยร้องเพลง
ตอนนี้ก็ต้องมาทำไก่ย่างขายตอนกลางวันแทน
ก็เลยทำเป็นร้านส้มตำชื่อว่าส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างสุพธแทนนะฮะ

นะฮะแล้วก็ทำหน้าที่เดลิเวอรี่ขับรถส่งให้กับลูกค้าตามบ้านด้วยนะครับ
เป็นการปรับตัวเพื่อความอยู่รอด
ส่วนเมนูเด็ดแหม่มันก็ต้องไม่พ้นไก่ย่างอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ชื่อว่าไก่ย่างสุพธนะฮะคัดสรรเนื้อไก่อย่างดีมีน่องมีขามี
ปีกมีอกสดใหม่ทุกวันหมักด้วยน้ำซอสสูตรเด็ดของทาง
ร้านทิ้งไว้หนึ่งคืนตื่นมาก็ย่างกับเตาถ่านไฟอ่อน
เหลืองเหลืองน่ากินแบบนี้ครับคุณผู้ชมนะฮะระหว่างย่างไก่ไปก็
ทำน้ำซอสทาที่หนังไก่นะฮะสุกรสชาติกำลังดีชุ่มใช่
นะฮะไก่ย่างมันก็จะไม่แห้งจนเกินไปฉ่ำหน่อยนะฮะ
ไม้หนึ่งก็สิบบาทยี่สิบสามสิบแล้วแต่ขนาด
ถ้าได้กินคู่กับข้าวเหนียวแล้วมันก็โอ้ฟินฮะ
ส้มตำด้วยยิ่งฟินเข้าไปใหญ่
ที่ขายดีไม่แพ้ไก่ย่างก็ต้องเป็นส้มตำ
ส้มตำขวัญใจ วันหนึ่งตำสักประมาณหนึ่งร้อยครกได้
มีเมนูหลากหลายนะฮะตำไทยปูปลาร้าตำหอยดอง
ตำกุ้งสดตำหมูยอตำไหลบัวฮะ
ไส้ย่างไส้ทอดหมูทอดมีหมด

ปุ้ยชอบตำอะไร ตำปูปลาร้า
เขาบอกว่าส้มตำเป็นอาหารประจำชาติของสุภาพสตรีจริงไหม
จริงค่ะ ทุกวัน กินได้ทุกวัน เออ
ชอบมากแต่ว่ากินเยอะไม่ได้ ทำไมอะ
กังวล เดี๋ยวอ่อนแอ ปลาร้า ทำไม ทำไม
ปลาร้า อย่าให้เห็นกินอีกนะ ครับผม
ใครที่ผ่านไปร้านนี้อยู่ที่อำเภอลานกระบือกำแพงเพชรครับแวะไปชิมได้
ร้านขนุนบิสโตฮาวส์หรือว่าร้านส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างสุพธในปัจจุบันนะฮะก็
อร่อยครับเป็นการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดของผู้ประกอบการ
ร้านสถานบันเทิงยามค่ำคืนก็เปลี่ยนมาขายเป็นร้านอาหารส้มตรงส้มตำตอนกลางวันไปแทน อืม
ที่นี่เขานั่งทานได้เนอะนะฮะแต่ว่าจังหวัดไหนนั่งทานไม่ได้ก็ซื้อกลับบ้านเนอะ เออใช่ใช่ที่นี่เขา
แล้วแต่ข้อห้ามของแต่ละจังหวัดด้วย
ร้านไหนที่นั่งทานได้จังหวัดไหนนั่งทานได้ก็ต้องจัดที่นั่งให้มันห่างกัน